เป็นพ่อค้าขายทาโกยากินะคะ
คือตอนแรกก็ไปนั่งเล่นกับเพื่อน
แล้วปรากฏว่าอยู่ต้องหนีตายเลย
เพราะกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
ไล่ทำร้ายแล้วสุดท้ายเขาตายจริงอะค่ะ
กู้ภัยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ต้องลำเลียงศพของนายคมวุฒิพิชวงศ์วัยสามสิบสามปี
พ่อค้าขายทาโกยากิส่งไปให้แพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
คือกลางดึกคืนก่อนค่ะ
นายคมวุฒิเนี่ยถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นประมาณสักยี่สิบคนได้
รุมทำร้ายที่สะพานเหล็กข้ามลำน้ำปิง
ไปถามเพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะ
เขาบอกว่าก็ไปนั่งกินเหล้ากันที่สะพานจุดเกิดเหตุเนี่ยสองคน
ก็แหม่ลมเย็นนั่งมองสายน้ำเนาะมันก็ชิวอะค่ะ
ทีนี้พอดีหันไปใกล้กันมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอายุไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ
นั่งดีกีต้าร้องเพลงสนุกสนานกันอยู่
ก็เลยกะว่าอยากจะขอไปแจมด้วยคือแหมบรรยากาศมันดีอะเนาะ
ก็เดินไปเดินเข้าไปหากะว่าจะเออขอไปนั่งเล่นร้องเพลงด้วยกัน
แล้วอยู่ไม่รู้อีท่าไหนจริงค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนะคะลุกขึ้นมาไล่ทำร้ายเฉยเลย
ประมาณราวๆยี่สิบกว่าคนครับ

มีมีขวดขวดเหล้าขวดเบียร์ครับ

พี่ชายผู้ตายนะคะพอรู้ข่าวเนี่ยรีบไปโรงพยาบาลเลย
แต่ก็ไม่ทันได้ดูใจน้องอะค่ะ
น้องเสียชีวิตนะคะคือคนที่หนี
เขาบอกว่าเขาต้องหนีไปอยู่ตรงป้อมยามไปแอบอยู่ในป้อมยามค่ะ
แล้วก็รอจนกระทั่งได้ยินเสียงรถหวอของสายตรวจขับผ่านมาถึงป้อม
ถึงจะยอมออกมาในขณะที่นายคมวุฒิสะดุดล้ม
หนีไม่ทันก็คือโดนรุมไปนะคะ
ทีนี้นายคมวุฒิเนี่ยเขาจะขายขนมทาโกยากิอยู่หลังโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ
ซึ่งที่มันน่าเศร้ามากก็คือว่าเขาเพิ่งจะมีลูก
ลูกเพิ่งคลอดได้เพียงแค่สองวันค่ะ

เพราะว่าพอรู้ค่ะว่าสามีแล้วก็พ่อของลูกไม่อยู่แล้วเนี่ย

ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากร้องไห้

สั่งการให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนสะพานแล้ว
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นนับยี่สิบคนนั่นแหละค่ะ
รุมทำร้ายผู้ตายอยู่แต่กล้องมันค่อนข้างไกล
เห็นหน้าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางหลบหนีอยู่นะคะจะตามทั้งทะเบียนแล้วก็จะตามทั้งตัว
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ